คุณผู้ชมคะเรื่องขยะเนี่ยอาจจะเป็นมลพิษทางสายตา
เป็นความรำคาญใจของมนุษย์แต่ถ้าพูดถึงสัตว์เนี่ย

จากปัญหาขยะที่เพิ่มขึ้นที่เกาะพงันนี่แหละค่ะ
ตอนนี้เต่าทะเลเริ่มกินขยะพวกนี้แล้ว

พาคุณผู้ชมไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตค่ะ
เต่าทะเลขนาดใหญ่ที่ลอยขึ้นมาเกยตื้น
บริเวณชายหาดเกาะพังงันจังหวัดสุราธานี
นับวันยิ่งพบเห็นได้มากขึ้น
ประธานกลุ่มดอกไม้ทะเลเพื่อการอนุรักษ์เกาะพังงัน
เล่าให้ฟังว่าช่วงนี้ได้รับแจ้งจากชาวประมงชายฝั่ง
พบเต่าทะเลตายไปแล้วในรอบหนึ่งเดือนนี้ ห้า ตัว
โดยสามตัวแรกพบซากขึ้นมาเกยตื้นริมชายฝั่งและพบซากกลางทะเลอีกสองตัวทำให้ตนตั้งข้อสังเกตได้ว่าเต่าอาจกินขยะในทะเล ปัญหาเรื่องขยะในทะเลเนี่ย อันนี้เป็นปัญหาหลักเลยนะครับปัญหาใหญ่
ที่ทำให้จำนวนประชากรเต่าสัตว์ทะเลหายากต่าง

ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังห่วงอยู่นะครับ
เต่าทะเล มีโอกาสที่จะลดน้อยถอยลง
เป็นเรื่องที่ที่น่าให้ความสนใจอย่างยิ่งนะครับ
สาเหตุการที่เต่าทะเลเสียชีวิตโดยในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ย

แต่ด้วยธรรมชาติของเต่าทะเลมักขึ้นวางไข่ในบริเวณที่ตัวเองเกิด
แม้สถานที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา
ทำให้ชาวบ้านที่เคยพบเห็นแม่เต่าขนาดใหญ่ แปดสิบ เซนติเมตร

รู้สึกตกใจที่ได้รู้ข่าวว่าเต่าทะเลตายลงเป็นจำนวนมาก
และอยากให้หน่วยงานภาครัฐให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
เพราะกลัวว่าวันหนึ่งเต่าทะเลอาจจะสูญพันธุ์

ทีแรกทีแรกจริงก็คิดว่าน่าจะโดนพวกสารเคมีอะไรบ้างหรือเปล่า
แต่ก็มารู้ตอนหลังว่าเป็นพวกพวกขยะทะเลพวก
ก็ต้องการครับอยากให้ภาครัฐเข้ามาดูแลหน่อย
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องขยะทะเลกับพวกอนุรักษ์พวกนี้ครับ
การตายของเต่าทะเลจำนวนมากในรอบหนึ่งเดือน

แต่ทางกลุ่มดอกไม้ทะเลเพื่อการอนุรักษ์เกาะพังงัน

ตัวที่เราผ่าชนสูตรเนี่ยเราพบว่า

เนี่ยมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆ
เขาเรียกว่าเลือดออกในกระเพาะอาหารค่ะ
ทำให้ลักษณะของมูลมันอาจจะเป็นสีดำ

ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารักษาความสะอาด

ในทะเลเลยค่ะอันนี้ก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่ง

พบเต่าเกาะพังงานเกยตื้นจำนวนแปดตัว
โดยสามารถสรุปสาเหตุการตายได้ดังนี้

โดยพบว่ามีการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ
ทำให้เต่าไม่สามารถดำน้ำได้

แต่ชาวประมงปล่อยกลับลงสู่ทะเลได้ทัน
แขนเต่าไปติดพันกับเชือกอวนหนึ่งตัว
แต่ช่วยชีวิตด้วยการทำการผ่าตัดแขนที่เน่า

และสี่ไม่ทราบสาเหตุการตายอีกสามตัว
เนื่องจากเต่ามีสภาพเน่าเปื่อยมาก
จากการพูดคุยในสอบถาม
ชาวบ้านในพื้นที่เกาะพงันแห่งนี้
ก็จะรู้ได้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะตายด้วยการกินอาหาร

ซึ่งเต่าที่ขึ้นมาตายตามชายหาด
ก็จะถูกฝังตามจุดต่างๆอย่างเช่นจุดนี้ครับ

หากเกิดพบเต่าที่เสียชีวิตครับ
แม้ว่าจะมีการตายของเต่าทะเลบนเกาะพงัน
แต่ทางกลุ่มอนุรักษ์และชาวบ้าน
ก็หวังให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง

พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน